จริงเนี่ยต้องหยุดอ่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยว่ากัน นะฮะแต่ท่านผู้ชมนะคะ
ครับตอนนี้ก็ผ่านการเลือกตั้งมาสักจะสองเดือนแล้วเนี่ยนะ ใช่
สิบสี่พฤษภาคมนี่จะสองเดือนแล้วยังจัดตั้งรัฐบาลกันไม่ได้
ในมุมมองของท่านเนี่ยท่านวาดฝันคิดฝันเกี่ยวกับรัฐบาลในอนาคตอีกไม่กี่วันคงจะรู้เนี่ย
ท่านอยากให้ใครอยู่แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยลองบอกเราหน่อยกันแล้วกัน

แล้วแต่สะดวกจะพิมพ์ขนาดไหนก็ลองดูครับ
แล้วก็ส่งข้อความมาหน้าจอได้ผ่านทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ
ครับเอาละครับเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปนะฮะ
เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตก่อนนะครับ
เรื่องของรถกู้ภัยรถกู้ชีพปกติจะเห็นข่าวก็คือไม่หลีกทาง
แต่อันนี้เนี่ยโอ้โหไปฟันไปตีไปแทงรถเขาจนเสียหาย
เพราะไม่พอใจที่ถูกบีบแตร่ใส่
ค่ะคือรถกู้ชีพคันนี้บอกว่าบีบแร่ใส่รถจักรยานยนต์
เพราะว่ารถจักรยานยนต์แซงมาแล้วก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย
บีบแร่เตือนเตือนรถจักรยานยนต์แต่รถจักรยานยนต์โมโห
ตามไม่หยุดนะเดี๋ยวลองดูครับท่านผู้ชมครับดูคลิปก่อนนะครับ
ดูกดสินค้ามงาน
กราวรูป

อย่างนั้นยังเอาทสภาพช่วงศักดิ์
โอ้โหนี่รถเขามีทั้งกล้องหน้ารถแล้วกล้องหลังรถเลยเห็นภาพพฤติกรรมชัดเลยอะ
โอ้โหนี่ แล้วตามทำร้ายไม่หยุดนะ คือขณะเกิดเหตุรถกู้ชีพคันนี้
ไม่ได้รับผู้ป่วยมานะครับค่ะผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ย
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวไว้ก็คือคนขับรถนี่แหละนะ
เขาขับรถคันนี้มานะครับนายเดชนรงส่งแสง
เป็นอาสาสมัครหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
เป็นทนายความด้วยนะครับได้โพสต์ทั้งคลิปทั้งภาพนิ่ง
แล้วก็ข้อความบอกว่าฝากตามหาตัวกันหน่อยครับ
มีคลิปกล้องหน้ารถแล้วก็หลังรถพร้อมกับเล่าเหตุการณ์บอกว่า
เมื่อยี่สิบพฤษภาคมตอนสักห้าโมงเย็น
ขับรถพยาบาลอาสาสมัครจากนาคามุ่งหน้าแยกเซ็นทรัล
อำเภอเมืองภูเก็ตเพื่อไปซื้อยามาใส่รถ
พอขึ้นจากอุโมงหน้าห้างเซ็นทรัลตอนนั้นวิ่งอยู่เลนขวาสุด
ก็จะเปลี่ยนเข้าเลนกลางนะฮะพอมองกระจกด้านซ้าย
เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์จากเลนซ้าย กำลังจะแซงรถกระบะสีแดง
ก็บีบแตร่เตือนเพราะไม่งั้นมันจะไปชนกันที่เลนกลาง
เตอร์ไซค์จะมาชนด้านซ้ายของรถพยาบาลได้
ปรากฏว่าคนซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ได้ใช้ของแข็งคว่างใส่กระจกหลังรถพยาบาล
ก็เลยชะลอรถ คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาเทียบข้างบอกให้จอด
แต่นายเดชนรงค์บอกว่ามองทางกระจกแล้วเนี่ยเห็นว่าคนซ้อนมีอาวุธสีดำ
ชักอาวุธสีดำออกมาด้วยก็เลยขับรถต่อไม่จอด
เตอร์ไซค์ก็เลยขี่ตามแล้วก็เร่งแซงขึ้นมาทางด้านข้างฝั่งคนขับ
แล้วเงื้อมีดจะแทงกระจกฝั่งคนขับ
เขาก็เลยเบี่ยงรถคือแบบเบี่ยงเข้าไปหามอเตอร์ไซค์

ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์แซงขึ้นไปนะฮะแล้วก็ชี้หน้าด้วยมีดที่ถืออยู่ในมือ
รถพยาบาลคันนี้นะครับนายเดชนรงค์ที่เป็นคนขับมา
บอกว่าเขาก็ทั้งเบิ้ลเครื่องขู่เร่งเครื่องเบียดรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ

รถใหญ่ก็ลองเบียดดูเผื่อจะกลัวแล้วจะได้หนีไป
ปรากฏว่ายิ่งขี่ไล่ตามฮะ
ถึงขั้นใช้ขวานฟันกระจกหลังแล้วก็กระจกข้างด้วยนะครับ

ไปไหนมาไหนกันมาพกมีดพกขวานขนาดเนี้ย
นายเดชนรงค์เขาบอกว่าเขาก็ต้องเร่งเครื่องหนีนะครับ

ไปเจอตำรวจจราจรขับรถอยู่ด้านหน้าไกล
เขาก็เลยพยายามขับเข้าไปหาใกล้ตำรวจจราจร
วัยรุ่นสองคนนี้ที่ขี่จักรยานยนต์เห็นรถตำรวจนะฮะ
ก็เลยเลี้ยวรถหนีไปเลยนะครับ
เพื่อที่จะให้ติดตามจับกลุ่มตัวคนผิดมาดำเนินคดี
ส่วนกระจกรถที่พังเสียหายก็รีบไปเปลี่ยนใหม่แล้วเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนฝนตก
เกรงว่าเดี๋ยวช่วงไปรับคนไข้น้ำจะสาดเข้ามาในรถและอุปกรณ์ทางการแพทย์จะเสียหายด้วย
จะทำร้ายเราแต่ตอนแรกนะคือที่ไม่ไม่กลัวก็คือคิดว่าตอนเขาคว่างเสร็จเนี่ยคือมันน่าจะจบ มันน่าจะจบแต่พอเห็นเขาเงื้อเขาเงื้อเหล็กที่จะแทงกระจกอะผมก็รู้สึกกลัวแล้วเพราะคือคิดว่าเขาน่าจะคือกะเอาผมตายแน่แล้วยิ่งมาเห็นตอนหลังนี่ก็ถือขวานนะผมก็กลัว
ครับสองล้านห้าแสนบาทแล้วมาเจอ

หลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้ที่สพวิชิตนะครับซึ่งตำรวจก็ทำงานเร็วนะฮะ
สพวิชิตจังหวัดภูเก็ตติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนได้แล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ไปจับได้ที่บ้านพัก
คนหนึ่งชื่อนายซากิฟนามสกุลยอมใหญ่ชื่อเล่นชื่อกิฟ
อายุยี่สิบสองนะครับอีกคนชื่อนายสุทธิศรีภูลชื่อเล่นชื่อเบนส์อายุยี่สิบ
จับได้ที่บ้านเช่าในตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ตรวจค้นในห้องพักที่บ้านเนี่ยนะ
ก็ของกลางก็ครบฮะทั้งชุดทั้งหมวกที่ใส่ในวันนั้นมีดขวานนะที่ใช้ก่อเหตุในวันนั้น
มีอุปกรณ์เสพกัญชาด้วยมีปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกกระสุนสองนัด
มีระเบิดตะปูที่ทำเองหนึ่งลูกแล้วก็จักรยานยนต์ที่ขี่ในวันนั้น
ทั้งสองคนสารภาพว่าก่อเหตุจริงเนื่องจากไม่พอใจที่ถูกบีบแตรบีบ
แร่ใส่ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับทั้งเรื่องทำให้ทรัพย์สินเสียหายนี่นะ
เรื่องทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวตกใจขู่เข็นแล้วก็แจ้งความเรื่องของอาวุธปืน
เรื่องของกระสุนที่ซุกซ่อนเอาไว้ในบ้าน เดี๋ยวขยายผลเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอะไรพวกนี้อีก
มีหลายเหตุการณ์นะที่คนขับรถตั้งใจจะบีบแตรเพื่อเป็นการเตือนรถคันอื่น
บีบแต่เตือนอะมาโกรธเขาอะไรแบบเนี้ย ใช่นี่บีบแต่เตือนเอาขวานไล่ฟันเขา จอดลงไปด่าเขาอีก
แต่นี่มันหนักเกินไป ใช่แล้วก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอะยี่สิบเก้าแล้วอะจะสามสิบอยู่แล้วอะ โตแล้วนะคะ ใช่ครับ